ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในจังหวัดต่างด้วยนะครับ

เราไปกันสองอำเภอนะครับแล้วก็พื้นที่จังหวัดอื่นด้วยนะฮะ
ไปดูที่อุบลกันก่อนที่อำเภอโขงเจียมนะครับ
เมื่อวานี้ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่
ล่าสุดในเช้านี้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ

คุณปียชาติคงถิ่นรายงานสดมาจากอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีเชิญครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสี
ก็คือจุดที่แม่น้ำมูลแล้วก็แม่น้ำโขงไหลมาบรรจบกันนะครับ
วันนี้ครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าเมื่อวานค่อนข้างมากนะครับ
เพราะว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับบริเวณนี้ยังมองเห็นสันดรกลางน้ำนะครับ
แต่ว่าวันนี้เองน้ำได้ท่วมจนมิดนะครับเห็นเพียงต้นไม้นะครับ
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้เองต้องบอกว่ามีเมฆค่อนข้างที่จะปกคลุมหนาแน่นนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเองก็กังวลนะครับว่าฝนจะตกลงมาหนักอีกหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้รับผลกระทบจากพายุ โนอึนนะครับ
จนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอโขงเจียมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านห้วยหมากใต้นะครับ
ก็มีน้ำป่าไหลหลากจาก อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับจนทำให้ถนนหลายสายถูกตัดขาดนะครับ
แล้วก็ยังมีลมกันโชคแรงครับจนทำให้ชาวบ้านบอกว่า
ไม่เคยเห็นพายุที่มาเร็วและแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับส่วนล่าสุดนะครับ
สถานการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนื่องจากว่าไม่มีฝนตกลงมาเติมอีกนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็กังวลเนื่องจากตอนนี้นะครับ
ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หากฝนตกลงมานะครับ
ก็จะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากอีกหรือเปล่านะครับ ส่วนที่ชุมชนภูหลวงซอยหนึ่ง
ถนนสถิตนิมานการในตัวอำเภอพิบุญมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็ได้รับผลกระทบจากพายุเช่นกันนะครับ
โดยมีน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือน ซึ่งบริเวณนั้นนะครับ
จะมีห้วยไผ่แล้วก็ห้วยสัน ที่ไหลมาบรรจบกันก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำมูล
ก็ได้เอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่าสิบหลังชาวบ้านในชุมชนภูหลวงบอกว่าระดับน้ำ
ห้วยทั้งสองแห่งนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ก่อนที่จะเอ่อเข้าท่วมจนตั้งตัวไม่ทัน
หลายคนไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงได้ทันก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ

หลายครอบครัวต้องย้ายออกจากพื้นที่นะครับเพราะกังวลว่า น้ำจะพัดพาหากนอนอยู่ในบ้านนะครับ
ล่าสุดนะครับชาวบ้านก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่บ้านเรือนนะครับเพราะว่าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
มีเพียงบางหลังนะครับที่ยังคงมีน้ำท่วมสูงแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ยังคงเฝ้าระวังเจ้าหน้า
ว่ายังมีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ
ส่วนในพื้นที่รอบนอกเขต ตัวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ริมแม่น้ำมูลในฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ
ซึ่งมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็คือสร้างถนนบายพาส ในปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ก็เกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้วก็เสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมซ้ำนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ครับขอบคุณนะฮะที่โขงเจียมก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่คืนวานนี้แล้วล่ะ
ที่ปีกพายุเข้าและทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องนะฮะ
พระขององค์เจ้าท่านก็ต้องแบบว่าขนของหนีน้ำเลยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว